คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
โอ้โหมันเป็นเหตุเฉียดตายแบบบุดหวิดมาก
รถยนต์คันหนึ่งเนี่ยแหกโค้งมาแล้วก็มาชนมอเตอร์ไซค์นะ ครับ
แต่ว่าผู้หญิงคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์จังหวะนั้นน่ะ
เขาลงมากับลูกน้อยแล้วก็มากดน้ำ
นี่โชคดีนะเขารอดตายแบบบุดหวิดมาก

ใช่ค่ะเดี๋ยวดูวินาทีที่เกิดเหตุกันค่ะ

โอ้โหนี่พุ่งกระแทกอัดแบบแรงมากเลยนะคะ

แล้วก็ชนรถมอเตอร์ไซค์อัดเข้ากับเสาไฟฟ้า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกบ้านหนองบอน

แล้วเนี่ยกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำ

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนประมาณสี่ทุ่มเมื่อวานค่ะ

ผู้หญิงคนที่ยืนกดน้ำดื่ม
รอดตายแบบหวุดหวิดฉิวเฉียดมาก

ก็รอดตายฉิวเฉียดเหมือนกันนะ อันนั้นเป็นเจ้าของร้านเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชมเหตุ
อันนี้ตำรวจสพสูงเนินแล้วก็กู้ชีพกู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราชจุดสูง
เนินเนี่ยไปตรวจสอบ รถคันนี้คือ Toyota Camry สีบรอนเงิน ทะเบียนกไก่สฤษีแปดสี่สามแปด อุดรธานีไปชนกับเสาไฟฟ้าข้าง
ทางก่อนแล้วข้างหน้าเนี่ยมันพังยุบเลย
คนขับรถคันนี้คือนายชานนท์รัตนเกษมทรัพย์
ก็ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่ไม่ได้หนีนะคะ

คือฮอนด้าสกูปปี้ไอสีชมพูขาว

เจ้าของรถเนี่ย คือนางสาวพนารัฐ
จารึกกลางอายุสามสิบเอ็ดปีก็ยืนอยู่ใกล้
เธอเนี่ยคนนี้ยังตื่นตกใจอยู่เลยค่ะ

เดี๋ยวไปฟังคนขับรถยนต์แคมรี่ก่อน

เขาบอกว่ากำลังเดินทางจากบ้านหนองตะไก้

จะไปหาเพื่อนบ้านหนองบอนทีนี้ก็ขับมาด้วยความเร็วอะค่ะเร็วประมาณแปดสิบเอ่อเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทีนี้มาถึงช่วงทางโค้งเนี่ยเขาไม่ชินเส้นทางก็เลย
คุมรถไม่อยู่รถก็เลยหลุดโค้งไปชนกับมอเตอร์ไซค
แล้วก็ชนเข้าที่สารารอรถกระแทกกับเสาไฟฟ้า
ทีนี้พอรถนิ่งแล้วตัวคนขับเองน่ะไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
ส่วนคนที่รอดตายฉิวเฉียดอย่างคุณพนารัฐที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็จอดไว้คุณพนารัฐมากับลูกนะ
พอจอดไว้ข้างร้านขายของชำจะมากดน้ำดื่มหยอดเหรียญ
เธอกำลังหยอดเหรียญลงตู้แล้วจะกดน้ำดื่มขวดสุดท้ายเนี่ย
ได้ยินเสียงรถชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์

ถ้าเกิดว่าเธอยังไม่ลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์
อยู่กับลูกที่รถมอเตอร์ไซค์หรือตัวเธอลงมากดน้ำคนเดียว
แล้วลูกยังอยู่ที่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
กดน้ำเสร็จแล้วกำลังจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ เออ
ต้องเป็นช่วงจังหวะวินาทีแบบวินาทีชีวิตจริงนะ
ใช่ค่ะทีนี้เจ้าของร้านขายของชำอย่างคุณนภาพร
เขาก็บอกนะบอกว่าเพิ่งเก็บของหน้าร้าน
แล้วก็เข้าไปนั่งอยู่ในบ้านตอนนั้นตกใจเลย
เสียงดังลั่นเลยวิ่งออกมาดู
เห็นรถมาชนโต๊ะหินอ่อนหน้าร้านจนแตกกระจาย
แล้วก็ชนกับกำแพงชนกับเสาไฟจนขาด
ทีนี้คุณผู้ชมถึงแม้เหตุการณ์นี้

ไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสูงเนินไงคะ
เสาไฟมันหักก็จ่ายไฟไม่ได้
ทีนี้ก็เลยจะต้องให้มาตรวจสอบแล้วก็มาเปลี่ยนเสาไฟใหม่
รวมถึงตอนนี้กำลังสอบปากคำคนขับรถยนต์

แน่นอนค่ะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่ต้องชดใช้ค่าเสาไฟที่เสียหายของราชการด้วยนะ ครับ